ไปเริ่มดูเมื่อวานนี้ต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกในรอบเจ็ดปีนะครับที่มีการอัญเชิญ
เรือพระที่นั่งสุพรรณหงษ์ลงน้ำครับแล้วก็ลากจูงไปยังอู่ทหารเรือ
เพื่อประดับตกแต่งและฝึกซ้อมในการพายพระราชพิธีบรมราชาพิเศษที่จะมีขึ้นในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับ
ช่วงเช้าของเมื่อวานนี้กองทัพเรือได้มีพิธีอัญเชิญเรือพระที่นั่งสุพรรณหงษ์ลงน้ำเป็นครั้งแรกในรอบเจ็ดปีครับ
นับจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่อัญเชิญเข้าร่วมริ้วขบวนพระยุหายาตราทางชลมารค
ในการพระราชวิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้ากฐิน โดยกำลังพลกองทัพเรือได้ปลดโซ่และชักเชือกรอกตามจังหวะสัญญาณนกหวีดเพื่อให้คานใต้น้ำทั้ง สิบสี่ จุดค่อยๆลดระดับลง
ทันทีที่หัวเรือพระที่นั่งพ้นโรงเก็บที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ
เรือพระราชพิธีในเวลาประมาณแปดนาฬิกาสองนาที
ท้องฟ้าเริ่มเปิดและมีแสงแดดสาดส่องลงมานะครับ
เมื่อถึงเลิกเวลาเก้านาฬิกาสิบนาทีได้ลากจุงเรือพระที่นั่งสุพรรณหงษ์
โดยเรือยนต์ของกองทัพเรือ ล่องไปยังอู่ทหารเรือธนบุรีครับใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาที
เรือพระที่นั่งเข้าเทียบยังอู่ทหารเรือธนบุรีหมายเลขหนึ่ง
สำหรับกำลังพลประจำเรือพระนั่งสุพรรณหงษ์หกสิบสี่นาย
จะเริ่มฝึกซ้อมการภายในท่าปีกนกบนเรือพระที่นั่งสุพรรณหงษ์ลำจริงตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ
ขณะที่กรมศิลปากรจะถอดบันลังกัญญาบนเรือเพื่อนำบุกสะบกมาประดับแทน
บำรุงส่วนต่างเช่นการทาสีติดกระจกตรวจสอบรอยรั่ว
ส่วนในวันที่ ยี่สิบหก เมษายนจะมีการฝึกซ้อมย่อยพายเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ไปท่ามราชวรดิต
โดยในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกจะมีการเทียบเรือพระที่นั่งสุพรรณหงษ์ในวันที่ สี่ถึงหก พฤษภาคม สองพันห้า
หนึ่ง ที่ลานอเนกประสงค์กองทัพภาคที่หนึ่งกรมทหารมหาดเล็กราชวรบรักษาพระองค์ที่
ริ้วขบวนนี้จะยาตราขบวนจากพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวัง
ไปประดิษฐานณพระแท่นมณฑลพระที่นั่งไพศาลทักษิณวันที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ระยะทาง สองร้อยยี่สิบ เมตร
การฝึกซ้อมริ้วขบวนราบใหญ่โดยมีพระราชยานพุทธตานทองเป็นพระที่นั่งทรง
ริ้วขบวนนี้จากยาตราจากเกยหน้าพระทวารเทเวศรักษา พระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัย
ในพระบรมหาราชวังไปยังวัดพระศรีรัตนศาสดาราม
เพื่อประกาศพระองค์เป็นพุทธศาสนูปธรรมภกในวันที่ สี่ พฤษภาคม
จากนั้นยาตราไปยังปราสาทพระเทพบิดรเพื่อถวายบังคมพระบรมรูปสมเด็จพระบุรพมหากษัตริยาธิราช
แล้วจึงยาตราไปยังพระที่นั่งดุสิตมหาปราศาสตร์เพื่อถวายบังคมพระบรมอัฐิพระอัฐิ
และสดับปกรณ์ระยะทางรวมทั้งหมดประมาณห้าร้อยเมตรครับ